ส่วนเรื่องนี้ก็ร้อนเช่นเดียวกันเรื่องของลิขสิทธิ์บอลโลก
ยังไงกันฟุตบอลโลกปีนี้คุณวราพร

นี่เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเรื่องยังไม่จบเลย
เรื่องใหญ่ฮะกศธช.
ทวงค่าลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลก หกร้อย ล้านคืนจากกกท.
เอาทำไมอะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ขีดเส้นใต้เลยนะคืนมาคืนมาสิบห้าวันต้องคืน
คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทชมีมติเอกฉันท์ครับ
ทวงเงินคืนหกร้อยล้านบาทจากการกีฬาแห่งประเทศไทย
ให้คืนภายในสิบห้าวันนะจ๊ะ
ก่อนหน้านี้กศธชส่งหนังสือด่วนที่สุดแจ้งถึงผู้ว่าการกกทครับ
เรื่องให้ปฏิบัติตามข้อตกลงความร่วมมือสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการซื้อลิขสิทธิ์
การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้าย
มิเช่นนั้นจะต้องจ่ายเงินคืนแก่กสทชจำนวน หกร้อย ล้านบาทภายใน สิบห้า วัน
นับแต่วันรับแจ้งเป็นหนังสือพร้อมดอกเบี้ยผิดนัด
ในอัตราร้อยละห้าต่อปีครับคุณผู้ชมครับ
จะเรียกว่าทางกกทออกมาตอบโต้ก็คงจะไม่ผิดนัก
นายก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการกกทบอกว่า
กสทชเมื่อยืนกรานว่าจะเรียกเงินคืนหกร้อยล้านบาท
ก็คงต้องไปสู้กันในกระบวนการของกฎหมายฮะ
อ้าว นะครับแต่ท่านก็บอกว่าไม่อยากให้ไปถึงจุดนั้น
เนื่องจากเป็นองค์กรของรัฐด้วยกันทั้งคู่
น่าจะมีวิธีการที่ดีกว่านี้น่าจะคุยกันได้
แต่หากกศธชจะเรียกกรกฐเข้าไปชี้แจงก็ยินดี
แต่ที่ผ่านมายังไม่เคยมีการคุยกัน
มติออกมาแบบนี้ท่านก็ยอมรับว่ากกทงงเต็กครับ
งงกันไปใหญ่นะฮะ